ขวัญพาไปต่อที่นครราชศรีมาเลยก็แล้วกันนะคะ

เรื่องคุณป้าสุทธิสาที่บอกว่าลูกๆร้องขอให้หมอปลาเข้าไปช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าแม่เนี่ยมีอาการแปลกๆหลังจากที่ลูกชายก็คือเนี่ยของบ้านนี้

หลังจากนั้นแม่ก็เดินไม่ได้อีกเลยแล้วก็นอนสมแบบนี้ทั้งวัน
จะมีอาการมากเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะวันโกนวันพระ
อาการแปลกประหลาดนะคะของนางสุทธิสาอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นแม่ของลูกบ้านนี้
คือลักษณะของคุณป้าเนี่ยปากเนี่ยจะคล้ายกับเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา
อย่างที่บอกทุกวันพระอาการยิ่งเป็นเยอะ
ไม่พูดไม่จากับใครคล้ายกับคนปิดวาจา

หรือบางวันก็จะกินอาหารเยอะแบบผิดปกติ

ลูกสาวเชื่อว่าแม่น่าจะถูกผีเข้าแน่

ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองงูเหลืออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ

หมอปลาไปช่วยดูอาการนะคะของคุณป้าสุทธิสาค่ะ

แล้วทันทีทันทีที่หมอปลาไปถึงดูหน้านะคะ
หมอปลาไปคุยกับคุณป้าเนี่ยที่นอนอยู่บนเตียง
หมอปลามีอาการค่ะคุยแค่ไม่กี่คำเท่านั้น

แบบพูดไม่ออก การเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟัง เห็นเขาปั๊บผมแย่เลยแบบแบบพูดไม่ออก โอเค แล้ววันนี้ดีไหม
วันนี้ก็ถึงยิ้มได้ค่ะ

ปกติก็ไม่ยิ้มค่ะนอนมือ
นี่แหละค่ะคืออาการของหมอปลา น้ำตาไหลอาเจียนออกมา
พูดว่ามีของไม่ดีมีผีในร่างของยายเยอะมาก
หมอปลาไปดูจุดที่มีการตั้งกระดูกด้วยนะคะ
จำได้ไหมเรามีภาพเสนอไปแล้วว่า
มีกระดูกที่ลูกสาวบอกว่า
เป็นกระดูกเหมือนเป็นสมบัติของบ้านนี้จากคุณตา
ที่ตายไปแล้วแล้วเอามาเก็บเอาไว้
แล้วก็ไม่ใช่กระดูกของคนในบ้านนี้ด้วย
หมอปลาไปดูนะคะแล้วก็เอ๊ะอ้าว

ก็เลยให้ทางด้านของลูกสาวของคุณป้า สุธิสาแล้วพวกหนูก็เอาวางไว้ที่นี่
กับสามีมาพูดคุยกันสามีของคุณป้านะคะ
มาคุยแล้วให้ตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้จะให้หมอปลาช่วยยังไง
เพราะถ้าจะให้ช่วยป้าจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วจะตายค่ะ
เขามาอยู่บ้านก็เห็นมันอยู่ แล้วเอามาทำไมอะ แกมัน
เหมือนคนที่แบบว่าชอบหาของเก่าพวกเหล็กไหลอะไรประมาณเนี้ย ที่นี่มันเหมือนกับว่า เอ้าแล้วกระดูกมันเป็นของเก่าได้ไงอะ
เอามาให้ ให้เขาให้หวยอะไรประมาณนี้ค่ะ เอามาหาหวยประมาณนี้ค่ะ หาหวยจากกระดูกผีอะไรประมาณนี้นะคะ
กระดูกใครก็ไม่รู้ บ้าหรือเปล่าพี่ ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ากระดูกใคร ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กระดูกโคตรเง่าเราด้วย
ตอนนี้ผีอยู่ในตัวแม่หมดเลย

พอเจอร่างของคุณยาย

เริ่มต่อต้านกับร่างกายอย่างที่เห็นนะครับ
และสุดท้ายเราก็อาศัยร่างลูกเขานี่แหละเป็นตัวสื่อผ่านแม่เขา
ซึ่งสัมผัสได้ทั้งสี่ธาตุก็คือธาตุดินน้ำลมไฟ
คือถ้าสัมผัสลักษณะนี้ได้ เรารู้แล้วว่าพลังงานที่เขารับมา
บอกกันว่าเคสเนี้ยผมติดตามข่าว ทีแรกผมยังเข้าใจว่ากระดูกที่เขาบูชาเนี่ย
เป็นกระดูกลูกหลานเขาหรือคนในครอบครัวเขาแต่วันนี้เพิ่งได้ยินว่าก็ตกใจว่า
มันเป็นกระดูกใครก็ไม่รู้ ก็เลยรู้แล้วว่าพลังงานวิญญาณสัมภเวสี
ผีเร่ร่อนที่เขาเอามาบูชาหรือไหว้เนี่ยมันไปแฝงอยู่ในร่างกายของเมียเขาหมดแล้ว
คุณผู้ชมคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ
ทีนี้ลูกสาวเราว่ายังไงลูกสาวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ก่อนหน้านี้เวลานอนเฝ้าแม่จะได้ยินเสียงคนเอาก้อนหินมาปลาใส่หลังคาบ้าน
แล้วบางทีก็มีเสียงคล้ายกับคนเนี่ยเอาเล็บมาขูดสังกษีหลังคาบ้านคุณคิง
หรือบางคืนรู้สึกเหมือนกระทั่งว่ามีคนมาเดินแล้วมาวิ่งรอบบ้าน
แต่พอลุกไปตรวจสอบดูเอ้าไม่มีอะไรเลย
วันนี้หมอปลามาแล้วรู้สึกชื้นใจดีใจมากนะคะ
อย่างน้อยก็ให้หมอปลาได้มาช่วยทำพิธีให้แม่
ที่สำคัญวันนี้อาการแม่เนี่ยแตกต่างจากทุกวัน
เพราะปกติจะร้องไห้แต่วันนี้แม่อารมณ์ดีค่ะ
ทีนี้หลังจากที่หมอปลาให้ครอบครัวไปพูดคุยทำความตกลงกัน

ก็ตกลงว่าให้หมอปลาช่วยนะคะ
หมอปลาจึงทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนำกระดูกที่เอามาเก็บไว้ที่บ้าน
ที่เก็บมานานนมเนี่ยแล้วไม่รู้เป็นกระดูกของใคร
เทลงในถังปี๊บแบบนี้แล้วเผาไฟส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติ
จากนั้นให้ทางด้านลูกสาวนะคะไปขอขมาแม่ค่ะ
ใช้ธูปสิบหกดอกไหว้ขอขมาใช้น้ำล้างเท้าแม่
และให้แม่กำดอกไม้พร้อมกับทูบเทียนไว้ในมือ
ให้กระซิบข้างหูแม่ว่าขอทำพิธีอโหสิกรรม
แล้วแม่ก็ร้องไห้ออกมาค่ะ

เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครอบครัวเขามองว่าทำแล้วก็คือครอบครัวสบายใจขึ้น
ก็อาจจะทำให้แม่เนี่ยหายดีขึ้นได้ยังไงเราก็ขอให้คุณป้าอาการดีขึ้นเร็วๆนะคะ
เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ